บวนแห่เป็นงานแห่นาคงานบุญที่ยิ่งใหญ่
แต่เอ๊ะทำไมเหมือนมีจุดสังเกตบางอย่างเพราะว่าไปเจอกับเจ้าตัวตัวหนึ่งเข้าครับ
ระวังนะมึง ไม่ใช่ถลอกนะ เอาดึงเลย ดึง เจอเจ้าตัวนี้ขบวนแห่นาคต้องหยุดเลย

มาหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ

เพราะอะไรนี่แหละครับตัวเงินตัวทองมันบุกมาที่บ้านหลังนี้
ที่บ้านเลขที่หนึ่งแปดศูนย์หมู่สองตำบลกองทูลอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์

กู้ภัยก็ต้องค่อยระวังนะเพราะว่าตัวเงินตัวทองมันใหญ่เหมือนกัน

ถ้วยชามแตกอีลุงตุงนังพังไปเยอะเลย

ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีกว่าจะจับมันได้

วัดโอ้จะวัดเหรอครับ
มาดิครับก็มาดิครับไม่ได้วัดกันตัวตัวอย่างนั้น
หมายถึงวัดความยาวน้องใบตอง

วัดตั้งแต่หัวจะหลดหาง
ความยาวก็ร้อยแปดสิบเซนติเมตร
ตรงนี้นี่แหละครับ ตรงนี้นี่แหละครับ
ที่ชาวบ้านเขาหูยฮือฮาเพราะ

อืมเพราะไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ที่รถ

ไอ้หนึ่งแปดศูนย์เซนติเมตรเนี่ยมันไปตรงกับบ้านเลขที่
แปดศูนย์พอดีไง ถูกต้อง โอ้เป๊ะเลย

เจ้าของบ้านนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุ

ทีมงานของเรารอก่อนขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ช่วงเข้าห้องน้ำนั่นแหละฮะสองสาว
ไปเจอกับตัวเงินตัวทองมันเกาะอยู่ข้างฝาแล้วมันก็หันมา
แลบลิ้น โอ้โห แลบลิ้นใส่เลยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจากจะเข้าห้องน้ำ

สิ่งแรกที่คุณจะทำคืออะไรครับ อันนี้ได้

มากเลย ขึ้นแต้มหนึ่งอะ ใช่ไหม อ่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าขึ้นหลักไหนอะ ก็เจอสองไง ใช่ไหมเจอบ้านเลขที่ แล้วก็เจอ รวมกันเป็นสองไง อ่า ตัวเงินตัวทอง อุ้ย เป็นไงงงเลยใช่ไหม งงเลยค่ะ รู้ไหมความคิดเหนือชั้นกว่านี้เพราะว่าเคยแบบ
มีคนมีเลขแล้วก็ดิฉันก็ซื้อตามเขาดิฉันไม่ถูกแต่เขาถูกเพราะอะไรเขาเอามาบวกกัน เฮ้ย สมการมันเยอะไป คิดไม่ถูกเขาแบบนี้ปวดหัวจริงๆ

รู้ว่าเขาจะขึ้นแต้มไหนเขาจะบิดวิธีไหนใดยังไงมันบอกไม่ได้ ใช่ไงมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่ชะตาของแต่ละคน มันยากไปไปดูทะเบียนรถเลยได้ไหม เนี่ย มันชัดดี มันก็ไม่ใช่ว่าจะหมายความว่านั่นจะถูกนั่นจะได้เหมือนกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ดูอันที่มันง่ายๆ